อัปเดตความเคลื่อนไหวงานมอบรางวัลดาวเมฆคลาประจำปีนี้กันนะคะ
ซึ่งนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงค่ะได้จัดงานนี้ขึ้น
ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่ารวมใจสื่อมวลชนจงรักภักดี
ทำดีเพื่อในหลวงราชินีปีมหามงคลค่ะ
จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วล่ะค่ะสำหรับงานมอบรางวัลดาวเมฆขลา
ที่เตรียมมอบรางวัลอันทรงเกียรติให้กับบุคคลทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง

ไม่ว่าจะเป็นฟรีทีวีดิจิทัลทีวีทีวีดาวเทียม
เคเบิลทีวีวิทยุและสื่อสิ่งพิมพ์
โดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์และพันธมิตรสื่อมวลชนหลายองค์กรค่ะ

รวมใจสื่อมวลชนจงรักภักดีทำดีเพื่อในหลวงราชินีปีมหา
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติในปีมหามงคล

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
โดยชาตรีศรียาภัยนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
เผยว่าตั้งใจมอบรางวัลนี้
เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำงานวงการบันเทิง

รวมถึงจะมอบรางวัลนี้ให้กับดารานักแสดง
ที่สร้างความดีเพื่อสาธารณกุศล
ผ่านคะแนนโหวตของประชาชนค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะที่เป็นรางวัลเกียรติยศ
ที่ยิ่งใหญ่ของคนในวงการบันเทิงเลยทีเดียวค่ะ
ดาวเมฆขลานะครับเป็นรางวัลที่เราเนี่ย ตั้งใจ
มอบให้กับสื่อมวลชนนะฮะ ทุกประเภท
ทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหน้าและอยู่เบื้องหลัง
งานมอบรางวัลดาวเมขลาเนี่ย
เราเองเจตนาต้องการให้ สื่อทั้งหมดมีส่วนร่วม
มีส่วนที่จะ ได้รับขวัญกำลังใจ
คือดารานี่นะฮะ ที่ เสนอชื่อเข้ามาสิบคนเนี่ยนะฮะ
เป็นดาราที่มีคุณสมบัติครบถ้วนอยู่แล้ว
ที่เราจับเข้ามาเนี่ย ให้ในการโหวตเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่า
ดาราทุกท่านเนี่ยเขามีจิตบริสุทธิ์แล้วก็มีจิตอาสาอยู่แล้ว
เราถือว่าดารามีส่วนเกี่ยวเนื่องกับทางองค์กรเราแล้ว
ศิลปินทางด้านของบันเทิงนะครับ
ซึ่งตรงนี้เราขอยกย่องเกียรติของเขา